ว่าด้วยเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดบนท้องถนน
คลิปแรกเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาท
คลิปที่สองเป็นวิวาทะเกิดจากความใจร้อน

เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ใช่ความประมาทไหม เออ นั่นแหละค่ะกระบะก็เนี่ยแหละ ก็อยู่ก็ขวาเลยไง เออ ดูก่อนนะ
เนี่ยเห็นไหม เขาพยายามเบี่ยงหลบแล้วด้วยนะไม่ทันอะ นี่ถ้าเกิดตำรวจเห็นแบบนี้น่าจะประมาทร่วม นะ ประมาทร่วม
คนเจ็บก็คือนายทศพรมเกตอายุสี่สิบแปดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวนายทศ
ปปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนอีกเหตุการณ์คุณผู้ชมอีกคลิปหนึ่งค่ะ
ไปดูกันเลยนะคะเกิดขึ้นที่

ดูนะคะเกิดจากความหัวร้อนใจร้อน

ชนรถครูครับคุณชนรถครูครับ

คือในอารมณ์โกรธก็พยายามจะสุภาพแหละ

คือยังพยายามอยากจะสุภาพแหละ มึงชนรถ
มันก็ต้องดูบริบทนะคะไม่ใช่ว่าการพูดขาดกับครับจะทำให้มันดูสุภาพขึ้น ไปชนกันอย่าง
นี่เห็นไหมขับรถเบรกตั้งใจจะให้คนขับรถยนต์ชนท้ายนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามของวันอังคารที่ผ่านมานี่เองค่ะ
บนถนนพัทยาเหนือจังหวัดชนบุรี
ฝ่ายผู้หญิงให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่า
ตอนแรกตกใจกลัวไม่กล้าลงจากรถจนกระทั่งชาวบ้านแถวนั้น
ตะโกนบอกว่าเรียกตำรวจเลยเรียกตำรวจเลย
เธอก็เลยตัดสินใจกล้าลงมาดูนะคะ
หลังเกิดเรื่องก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานและ
ทีนี้เราไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้คนขี่มอเตอร์ไซคันนี้
แล้วก็เบรกให้เธอชนเนี่ยเฮ้ยวีรกรรมไม่ธรรมดานะ

เนี่ยเขาเคยก่อเหตุลักษณะคล้ายกันเลยแบบนี้

อันนี้ดูนะ อันนี้อีกคลิปหนึ่งนะ นี่ไงอันนั้นไงสดจัด อ่าไหนดูสิ
ประหลัดบอกจริง เออเนี่ย เป็นคนชอบปาดแล้วชอบทำแบบนี้
ค่ะ ต้องหาหมอแหละ